คุณผู้ชมฮะตำรวจคุมตัวนายหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี
ที่ไปก่อเหตุฆ่าผู้ชายวัยหกสิบสองปี
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ว่าชายวัยหกสิบสองปีคือเสียชีวิตคาบ้านเลย
และเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่จะขอมีเพศสัมพันธ์กัน
ระหว่างชายกับชายจนเป็นเหตุการณ์การฆ่าตัวตาย
แต่คุณผู้ชมดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะเข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหา
ห่านตัวหนึ่งไหมฮะมันเป็นห่านของคนตาย
และหาดมันเฝ้าศพคนตายตลอดเวลา
มันก็คอยจิกกัดทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ต้องหาด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังในการทำงานนี่ฮะ
แต่สุดท้ายแล้วสามารถที่จะไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับ
ก็คือนายนรงศักดิ์ช่วยเต็มอายุ ยี่สิบสี่ ปีหรือว่านายก๊อต
ก่อเหตุใช้มีดฆ่านายอำนวยจันทรประทีปอายุหกสิบสองปี
เป็นอดีตพนักงานแบงค์จนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ครับหลังจากการจับกลุ่มได้เรียบร้อยแล้ว
ก็นำตัวไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือบ้านพักเล็กที่ สี่สิบทับหนึ่ง
หมู่ที่ ห้า ถนนลำไซแขวงโคกแฝดเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร
จุดแรกเป็นจุดที่นายก๊อตผู้ต้องหาอ้างว่า
ได้นอนกอดจูบรูปคลำกับนายอำนวยผู้ตาย
อยู่ภายในห้องนอนก่อนที่ผู้ตายจะเกิดอารมณ์ทางเพศ
และขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ซึ่งนายก๊อตบอกว่าผิดข้อตกลงที่เคยคุยกันเอาไว้กับนายอำนวย
ว่าจะแค่มีการกอดจูบรูปคลำเท่านั้น
ค่าบริการที่จะให้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท
ทีนี้นายก๊อตผู้ต้องหาก็เลยปฏิเสธไปครับ
แต่ผู้ตายไม่ยอมก็เลยเกิดปากเสียงกัน
นายก๊อตใช้มีดพกที่พกติดตัวมาปัดป้อง
เขาอ้างแบบนี้นะปัดป้อง
แล้วก็โดนร่างกายของผู้ตายจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากนั้นมีการยื้อยุดต่อสู้กันไปในห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
นายก๊อตจึงใช้มีดเล่มเดิมแทงเข้าที่คอของผู้ตาย
จนมีดปักคาคอเพราะตอนเจ้าหน้าที่ไปพบศพ

และตัวนายก๊อตก็วิ่งหนีออกมาหน้าบ้าน
ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะครับ
นายก๊อตขออภัยคนตายตอนนี้ยังไม่ตายนะ

ส่วนนายก๊อตวิ่งตามมา
แล้วใช้ไม้ตีศีรษะของนายอำนวยสองครั้ง
ใช้ค้อนทุบอีกหนึ่งครั้ง
นี่คือคำรับสาภาพแล้วเขาก็ ทำแผนประกอบคำรับสาภาพแบบนี้นะครับ
และตอนที่จังหวะที่เขากำลังทำร้ายร่างกายนายอำนวยต่อ

แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจต้องรีบควบคุมตัวนายก๊อต
พร้อมกับศพนายอำนวยที่อยู่หน้าบ้านแล้วก็เลือดท่วมเลยนะครับ

หลังจากเสร็จสิ้นการทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
นายก๊อตบอกเพียงว่ามีเหตุผลที่ผมทำ
แต่ผมไม่อยากบอกให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
เพราะผมยอมรับสาภาพกับตำรวจทั้งหมดแล้ว
ส่วนนักข่าวถามว่าอยากขอโทษครอบครัวคนตายไหม

ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขา ไม่ขอพูดอะไรแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ทำเพราะหวังเงินหรือจะเอาทรัพย์สินของคนตายฮะ

เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธมีด
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองทางสาธารณะ

ก็ต้องนำตัวส่งฟ้องฝากขังต่อสารจังหวัดมีนบุรี
ในช่วงสายของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมวันพรุ่งนี้นะครับ
ขณะที่ครอบครัวของนายอำนวยผู้ตาย
ได้เดินทางมารับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่วัดกุณฑีรุธารามย่านดินแดงนะฮะ
น้องสาวของผู้ตายเปิดเผยบอกว่า

ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงขอให้หลับให้สบาย
รับว่าการกระทำของคนร้ายโหดเยี่ยมอมหิต
ยืนยันว่าทางครอบครัวไม่ขออโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุ
แม้ว่าจะมากราบขอขมาศพก็ตามนะครับ เขาทำเพื่ออะไร คุณอยากได้อะไรคุณเอา

ขอเข้ามาเขาจะมาบอกว่าเสียใจขอโทษผิดไปแล้วมันไม่ใช่ทำไมเวลาคุณทำคุณไม่คิด พฤติกรรม
ญาติผู้ตายบอกโอ้โหฆ่าโหดมากแค่มีดปักคอไม่พอยังเอาค้อนเอาไม้ทุบอีกนะฮะ